หลายคนบอกว่านอนตายตาหลับแล้ว

ได้ซื้อ แปะมีจริงแล้ว ขายดีด้วยครับ สี่วันหมดแล้ว ห้าล้านกว่าฉบับแปดสิบบาทมีจริง ค่ะเออ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
แล้วเพิ่มไหมเพิ่มไหม สำนักงาน สลากบอกขอคิดสองเดือนเออ เพิ่มไหม
ขอประเมินสองเดือนก่อนอ่า คืองวดงวดนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
มีครับแต่ว่าเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มจำนวนประมาณห้าล้านไปก่อน
คือต้องซื้ออาจจะไม่อาจจะไม่ได้ออนไลน์คือไม่ได้ออนไลน์แล้วแปดสิบบาทก็อาจจะไม่ได้มีแล้ว
นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาขายสลากเกินราคาแถลงความคืบหน้า
คือเขาบอกว่าสี่วันที่ผ่านมานะสี่วันที่ผ่านมาพบว่า
มีประชาชนตอบรับการซื้อสลากผ่านแอปเป๋าตัง
เป็นอย่างดีเลยประชาชนหนึ่งล้านสองแสนกว่าคน
หนึ่งในนั้นมีผมด้วย หนึ่งในนั้น มีผมด้วยนะ ครับ ซื้อสลากฉบับละ แปดสิบ บาททั้งหมด ห้า ล้านกว่าฉบับนะครับอ้าว ประเดิมงวดแรก ค่ะ ค่ะ
นี่ตัวเลขอยู่หน้าจอจนหมดเกลี้ยงแล้วแต่ละคนนะผมเห็นที่มามาโชว์กันในเฟซ บุ๊กนะ ค่ะ
ไม่ได้ซื้อฉบับเดียวกันนะนะฮะรวมถึงผมด้วย
ระบบดีราบลื่นไม่มีปัญหา
ถ้าใครถูกรางวัลไม่ต้องกลัวเรื่องสลาก
หายมีคนมาถามผมเหมือนกันเฮ้ยมันจะมีปัญหาเปล่า
เพราะสลากมันกระจายอยู่ตามร้านต่างนะฮะ
ไม่มีปัญหานะเขายืนยันเพราะว่าสามารถเลือกรับสลาก
แล้วไปขึ้นที่สำนักงานสลากด้วยตัวเองได้
จะเสียเฉพาะค่าอากรสแตม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
หรือจะโอนเงินผ่านบัญชีที่ผูกไว้กับธนาคารกรุงไทยก็ได้
เสียค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้า

คือถ้าโอนเสียเยอะหน่อยเสียเยอะหน่อย

ส่วนจะเพิ่มปริมาณสลากหรือไม่ขอประเมินสองเดือนก่อน
เพื่อจะดูว่าผลระยะยาวมันจะเป็นยังไง
เพราะว่าช่วงแรกอาจเป็นเรื่องใหม่
จึงได้รับความสนใจก็ต้องประเมินกันให้รอบครอบก่อน
เพราะว่าการเพิ่มสลากให้เพียงพอ
อาจทำให้ตลาดโดยรวมลดลง

แต่สิ่งสำคัญต้องพิจารณาผลกระทบต่อผู้ค้าสลากไปด้วย
รวมทั้งต้องคำนึงถึงความสมดุลในการปล่อยขายสลาก
เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมแก่ผู้ค้าสลาก
ยืนยันที่ขายสลากดิจิทัล
เพื่อแก้ปัญหาสลากเกินราคา

ไม่ได้เปิดขายเพื่อแข่งกับผู้ค้าสลาก
ผู้ค้าสลากเดินถนนทั่วไปคุณพระราพร
เขาออกมาบอกแล้วเขาขายไม่ได้

เพราะว่าหนึ่งคนไปซื้อแปดสิบบาทกันหมด

เพราะรับมาเนี่ยบางทีรับมาแพงกว่าแปดสิบไปเยอะแล้ว
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าคนที่เขาเป็นคอจริงนะ

ถึงเวลาก็อาจจะต้องไปอุดหนุนคนเดินเร่ขายบ้าง
เพราะว่าคนเล่นจริงเขาไม่ได้เล่นแค่ฉบับสองฉบับ

เดี๋ยวลองดูนะฮะสองเดือนก็จะเพิ่มปริมาณหรือเปล่านะครับ

วงนั้นเขาก็ประชุมกันไปนะคะ ส่วนวงนี้